บอกเลยที่นี่เขามีสิ่งมหัศจรรย์ที่ใหญ่สมชื่อ
ติดตามกับคุณจูด้งได้เลยในตลอดเที่ยวไทยสไตล์ยั่งยืน
โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้น่าจะดูดซับคาร์บอนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
เต็มปอดครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเขาใหญ่จังหวัดชนบุรีฮะ
ใครจะเชื่อว่าชนบุรีมีป่าที่สมบูรณ์แบบ
นี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมขอชิลสักหนึ่งวันนะครับ
เที่ยวแบบ low carbon กันสักนิดนึงเพื่อลดการปล่อยก๊าซ
เรือนกระจกสงสัยอย่างหนึ่งต้นนี้อายุจะเท่าไหร่ฮะ
โอ้โห ก็เจ็ดร้อยกว่าปีครับผม
ร้อยกว่าไปพ่อน้อยเหรอฮะ ครับ
ต้นไม้เนี่ยเห็นใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดเนี้ยต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไรฮะ
ต้นนี้ก็เรียกไม้พระเจ้าห้าพระองค์เป็นลูกขมรดกของที่นี่ครับผม

หนึ่งในสิบ ของประเทศ อากาศดีมากพ่อดู ครับผมครับผม ครับโอ้

พ่อครับจีวอนแบบนี้ฮะเขาขึงไว้ทำไมฮะ
เป็นสัญลักษณ์บวชป่านะเพื่อไม่ให้ชาวบ้านมาตัดทำลายต้นไม้นะครับผม

แล้วเมื่อกี้เห็นพ่อพูดถึงรุกขมรดกทำให้ผมชวนคิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น

ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาตินะ เราก็จะพบความสุขที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเรานะครับ ครับผมใช่
กอดพ่อเสร็จเดี๋ยวไปกอดต้นไม้ต่อนะครับเออ ครับผม
เป็นสถานที่ที่เขาอยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัวจริง
ใครมองหาสถานที่สงบสุขต้องบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์นะครับ
ข้างหลังคุณวัสดุเขาทำจากธรรมชาตินะ
นะครับ ข้างในไม่มีแอร์ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีทีวี
อยู่ได้ครับเพราะว่าที่นี่อากาศคือเย็นมาก
สดชื่นสงบสุขมากครับน่าอยู่จริง

โอ้โห เยอะมากกำลังหิวพอดีพี่
อย่าบอกนะครับว่านี่คือหมูกระทง

โอ้โหออร์แกนิกสุด

ใจตรงกันซะแล้ว

สุขใจสมใจสมจิต

อันนี้มันเป็นคำสามคำที่

จนสมใจไปถึงข้างในสมจิต

ซึ่งมันก็ตรงกับชื่อของเราที่เราตั้งไว้คือสมจิตฟาร์มสเตย์

ขี่มาได้สักพักแล้วเอ๊ะเหลือไปเห็นพาชะแพ้ภาชนะ

ใช่ค่ะคือเราจะใช้วัสดุจากธรรมชาติ

ส่วนอันนี้ก็เป็นจักสานทำมาจากไผ่เหมือนกันค่ะ
ทุกอย่างจะเน้นให้ลูกค้ากินแบบธรรมชาติ
ในความธรรมดาที่มีความธรรมชาติอยู่
นี่ฮะธรรมชาติในธรรมชาติ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ สดจริง คืออันนี้

จริงเลยของดีของเด็ด

แต่เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนจะมีลิงด้วยพี่ก๊อฟ

อาจจะมาโผล่ให้เห็นบ้างตามอารมณ์เขา

มีลิงด้วยมีป่าไผ่ด้วย
ต้องบอกเลยครับวันนี้ชิลมากจริงครับ
ได้มาเห็นต้นไม้อายุกว่าเจ็ดร้อยปี
พวกเขาจะอยู่ได้ขนาดนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของมนุษย์นะครับ

ที่สำคัญครับได้มาเห็นสถานที่ที่เขาอยู่คู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัวนะครับ

ต้องช่วยกันรักษาแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติที่ดีแบบนี้เอาไว้ให้ยาวนานนะครับ
ขออนุญาตไปสูดอากาศก่อนนะครับ

ใช่ไหมเขาอยู่ตามป่าตามเขานี่เอง

มีอะไรดีก็ปล่อยให้เขาไปแสวงหามาฝากพวกเรา

เดี๋ยวมาตามเที่ยวแบบนี้กันต่อนะคุณผู้ชมนะ